ที่ไม่ยอมกันบนท้องถนนอีกแล้วนะครับ
ที่ขับแช่ขวาและมีการปาดหน้า
ไม่ยอมกันมันก็ลงข้างทางสิครับ
มันปาดหน้าชนนะ มันชนนะครับ ช่วย ด้วย ชนแล้ว อ่าระวัง ลูกโอ้ ย พ่อบอกอ๋อทับแกมีไหมอะ แม่ดูข้างๆนี้

ลูกอย่าเข้าไปสิ ให้มัน

แม่พูดแล้วไอ้ยาเอ้ยไม่เป็นไรนะลูกลูกไม่เป็นไรลูก

อะไรลูก โทรศัพท์อยู่ไหน

หนูไม่เป็นไร
เหตุการณ์นี้มันจะไม่ได้เป็นการหัวร้อนธรรมดาแล้วนะ
เดี๋ยวดูว่าตำรวจจะชี้ว่าเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่า
เมื่อมีการจับกลุ่มได้ ไปไม่ได้เลยนะฮะ

กล้องจากหน้ารถวีออสนะครับ

ตอนมีการปาดกันมากับรถฟอร์จูเนอร์
ขณะขับรถไปบนถนนฝนก็ตกน่ากลัวจะตาย
ทั้งคู่ไม่ยอมกันครับบีบแต่ใส่กัน
แล้วก็มีการชนกันหลายรอบนะฮะ
รถวีออสยังมีกล้องมีแม่นั่งมาด้วย

พยายามบอกลูกเขาอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
ลูกก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ไม่เบรกแต่ไม่หยุดแต่ไม่เบา
สุดท้ายรถเก๋งวีออสถูกชนท้ายครับ

หลายคนเห็นคลิป นี้แล้วนะฮะ มันชนนะครั

บ้างก็บอกว่าเบรกมีเอาไว้ให้เหยียบ
บางคนบอกว่าในรถมีคนแก่หรือเด็ก
ก็ควรระวังและใจเย็นมากกว่านี้
บางคนบอกว่าไปห้าวกับเขาก่อนหรือเปล่า

ล่าสุดชาวเน็ตนะคุณผู้ชมฮะ

จะเห็นว่านี่ฟอร์จูเนอร์สีดำนะฮะ

ปาดหน้าเขาแซงปาดหน้าเขาในระยะกระชั้นชิด
คราวนี้ฟอร์จูเนอร์มันเอาคืนนะดิ
อ๋อกะจะให้ชนตูด ปาดกันไป
ปากันมานะครับไม่สนเห็นไหม

เขาไม่สนเลยเขาจะล่อกัน

ก็ขับหนีไปดีนะครับ

ลองดูนะถ้าจับคดีนี้ได้นะคุณผู้ชมลองดูว่าตำรวจจะตั้งข้อหา พยายามฆ่าหรือเปล่า

ริงฮะ ค่ะดูจากพฤติการนี่คือ
ตั้งใจมาก ชนให้เขาลงข้างทางเลยใช่ค่ะ